มาดูกันต่อกับสองหนุ่มจากกรงกรรมค่ะ

แล้วก็อาศีนะคะน้องออกัสกำลังมาแรงค่ะ

แต่อาสี่เนี่ยออกัสพระเอกใหม่มีหรือเปล่า
เมาส์กันดีกว่าจ้าจัดไปค่ะ
คือตอนนี้อาศีก็อย่างที่เห็นก็คือเป็นเด็กหนุ่มล่าเริง
ที่คุณแม่รักคุณแม่แบบว่าเป็นความสุขของแม่ย้อย
แต่ว่าเรามาดูต่อไปว่า
จะเป็นอาจจะเป็นความทุกข์ที่สุดของแม่ย้อยเลยก็ว่าได้

มีครับมี อันนี้ไม่มีกับเขาค่ะมีไหม
อันนี้ฮะไม่มีไม่มี

ค่ะนะคะใครติดอกติดใจก็ดูกันต่อไป